คุณผู้ชมพาไปที่เชียงรายค่ะมีชาวบ้านเขาหาปลาในอ่างเก็บน้ำ
แต่อ่างเก็บน้ำเนี้ยอยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่า ครับ
หาปลาอยู่แต่สิ่งที่เจอคือศพเจ็ดศพ เจ็ดศพค่ะ อืม
เยอะมากนะคะครับเนี่ยค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ตำรวจสพเกาะช้างได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดที่บ้านป่าแดงหลวง
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ว่ามีชาวบ้านไปหาปลา เจอศพ
ลอยขึ้นอืดในสระน้ำของหมู่บ้าน อยู่ห่างจากแม่น้ำรวกตะเข็บชายแดนไทยพม่าสองร้อยเมตรเองค่ะ
ก็ไปตรวจสอบนะคะมีแพทย์เวรมีทหารหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารมาที่สองกองกำลังผาเมือง มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจแม่สาย
ไปถึงจุดตรงนี้ที่อ่างเก็บน้ำสระน้ำใหญ่เหมือนกันนะคะ
กว้างประมาณสักสี่ไร่น้ำลึกสามเมตรแล้วศพเนี่ยนะคุณผู้ชม
ลอยกระจัดกระจายอยู่ริมตลิ่ง กู้ภัยก็นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ
เป็นผู้ชายใส่เสื้อผ้าแบบรัดกลุ่มเลยใส่ผ้าใบแบบเดินป่า
จากการชนะสูตรเบื้องต้นตามตัวไม่มีบาดแผลถูกทำร้าย
ศพขึ้นอืดแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ก็ส่งศพให้ทางนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ผ่าพิสูจน์

คาดว่าเป็นชนกลุ่มน้อยในพม่าค่ะ
ก็เลยต้องประสานไปทางพม่าด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทสุรพลเพชรพิสิทธิพงศ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเกาะช้างบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าผู้ตายเป็นกองคารวาลขนยาเสพติด
ที่เดินแบกเป้พร้อมชุดคุ้มกัน
เดินเข้ามาทางชายแดนไทยพม่า
เมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วมีการยิงปะทะกันนะคะ
กับทหารกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สาม

ห่างจากจุดที่พบศพประมาณกิโลกว่ากิโลครึ่งได้
สันนิษฐานว่าหลังจากยิงปะทะกันกับเจ้าหน้าที่
ขนยาบ้าก็วิ่งหลบหนี

ซึ่งน้ำยังตื้นนะคะเพื่อจะหนีออกนอกประเทศ

น้ำไม่ได้ตื้นน้ำลึกตั้งสามเมตรแล้วอาจจะว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตส่วนคนร้ายคนอื่นที่เหลืออยู่ก็อาจจะหลบหนีไปได้ทัน
เหตุการณ์ยิงปะทะกันเนี่ยค่ะระหว่างทหารกับแก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้
เกิดขึ้นตอนกลางคืนพอดีช่วงค่ำยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ร้อยเอกจตุภูมิกันคล้อยผู้บังคับกองร้อยทหารมาที่สามนำกำลังพลหนึ่งชุดออกลาดตระเวนตามแนวชายแดน
ไปเจอกลุ่มชายชะกันยี่สิบคนเดินแบกเป้อยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าแค่กิโลครึ่ง
ตะโกนเรียกขอตรวจค้นพอตะโกนเรียกขอตรวจค้นเท่านั้นแหละ
กลุ่มชายชะกันยี่สิบคนยิงใส่เลยค่ะ
ฉากยิงใส่ก่อนก็เลยยิงปะทะกันมีการขอกำลังเสริมมาสนับสนุนอีกหกชุด
ปะทะกันนานสิบห้านาทีคนร้ายล่าถอยแล้วหนีไป
แล้วก็พอไปตรวจจุดปะทะเนี่ยค่ะเจอยาเสพติดจริงนะคะ
เจอยาบ้ายี่สิบเอ็ดเป้คุณผู้ชมกว่าสองล้านสองแสนเมตร
ยาไอซ์อีกสิบสี่กิโลกรัม
นี่ก็หนีเจ้าหน้าที่หนีไม่พ้นคาดว่าอาจจะจมน้ำ
เพราะพวกนี้จะมีสัญลักษณ์ประจำกลุ่มครับ

ใครรอสัญลักษณ์นี้ล็อตนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านเมตรใช่ไหม